จีนหลายคนก็จะไปท่องเที่ยวเยาวราชคึกคักมากครับเพราะว่าคนการเมืองเดินทางไปที่ถ
นนสายมังกรแห่งนี้กันคราคร่ำเลยนะฮะตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
บิ๊กป้อมครับวันนี้ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐเดินทางลงพื้นที่ครับ
นี่ฮะมีคนมากราบตรงแนบอกเลยครับ
ใส่เสื้อแดงแล้วก็แจ็คเก็ตสีเขียว
รองเท้าผ้าใบสีขาวครับ

พร้อมกับว่าที่ผู้สมัครสอสอกอทมเขตป้อมปราบ

เหมือนกับไปแบบส่วนตัวแล้วก็มากราบไหว้
ที่มูลนิธิเทียนฟ้าจะมีรูปพระโพธิสัตว์อยู่นะฮะ
เข้ามาทักทายพูดคุยกับลุงป้อมกันเยอะเลยครับแฟนคลับ
ป้อมอารมณ์ดีครับให้ถ่ายรูปอย่างเป็นกันเอง
แล้วก็บอกด้วยว่าฝากพักพลังประชารัฐด้วยนะ

นอกจากนี้ก็ขอให้คนไทยอยู่ดีกินดีนะครับ
บริจาคเงินด้วยที่มูลนิธิเทียนฟ้าแห่งนี้ครับ

ป้อมกลับเป็นคิวของคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
แล้วก็แกนนำก็พาว่าที่ผู้สมัครสอสอเขตพระนครเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเนี่ย
ก็วันนี้แต่งตัวชุดจีนเลยครับ
สีแดงเดินแนะนำตัวกับประชาชนที่เขามาเที่ยวที่ถนนเยาวราช
แล้วก็จุดนี้ก็คือวัดเล่งเน่ยยี่หรือว่าวัดมังกรกมลาวาสนั่นเองนะครับ
มีประชาชนมาถ่ายภาพด้วยเยอะมากเลย
นอกจากนี้เขาก็ฝากครับบอกว่าพรรคก้าวไกลพร้อมจะช่วยแก้ปัญหา
โดยเฉพาะเรื่องปากท้องแล้วก็เศรษฐกิจนะฮะ
กำหนดการลงพื้นที่เยาวราชของคุณพิธาเนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลย
กับทีมงานของพรรครวมไทยสร้างชาติของบิ๊กตู่ครับ
เขาวางแผนเอาไว้ว่าจะให้พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่ทำบุญตรุษจีนที่วัดเล่งเน่ยี่เหมือนกัน
แต่พอเวลามันคาบเกี่ยวกันมันเหลื่อมจะชนกันเนี่ย
ก็เลยขยับตารางเวลาของบิ๊กตู่ให้ไปที่วัดนี้ช้าลงหน่อย
จะได้ไม่ต้องชนกันกับคณะของคุณทิมพิธานะครับ
วันนี้นักข่าวก็ไปถามคุณพิธาเหมือนกันว่าถ้ามีโอกาสได้เจอนายกลุงตู่เนี่ยจะบอกอะไร
แล้วอยากให้ตอบคำถามเรื่องทุนจีนสีเทา
และคลิปตำรวจที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ด้วยครับ

ในการที่จะ ให้เขาเข้ามาท่องเที่ยว

เราก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของคนในชาติ
ของตำรวจแล้วก็ของหนึ่งเก้าหนึ่งที่มีข่าวอยู่ในทุกวันนี้

ให้กับประชาชนได้รับทราบเป็นของขวัญวันตรุษจีนครับ
อันนี้มาช่วงเย็นหกโมงเย็นครับ

เดินทางมาถึงวัดมังกรกรรมลาวาสหรือว่าวัดเล่งเน่ยี่
ช้ากว่ากำหนดการหน่อยนะครับเนื่องจากว่าวันนี้มีหลงด้วย
คือเจ้าตัวใช้รถเบนท์ส่วนตัวไม่ใช่รถประจำตำแหน่ง
แล้วพลขับก็คือคนที่ขับรถให้เนี่ย
เป็นคนขับเก่าแก่ที่คุ้นเคยไม่ใช่คนขับประจำ

จากว่าวันนี้มันมีการปิดถนนด้วยครับมีการจัดงานนะฮะ
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปรับมา
เพราะตอนแรกไม่ได้มีรถนำขบวนมานะครับ
เจ้าหน้าที่คุณตำรวจไปรับนำเข้ามาเสร็จแล้ว
วันนี้มาในลุคสบายๆครับ
สูตรสีน้ำเงินนี่นะฮะแล้วก็เชิดสีชมพู
กางเกงสแล็กสีดำรองเท้าหนังครับ
มาพร้อมกับแกนนำคนสำคัญของพรรครวมไทยสร้างชาติ
เห็นว่าลงพื้นที่เกือบสามสิบคน
เป็นครั้งที่สองครับที่ลงพื้นที่มาเช็คเรตติ้ง
นอกเวลาราชการกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
หลังจากนั้นประชาชนนักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาติเอง
ก็อยากจะขอถ่ายรูปทุกคนก็ตื่นเต้น

รักลุงตูลุงตูอยู่ต่อดูบรรยากาศหน่อยครับ
ลุงตู่อวยพรด้วยให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ

คือกองทัพนักข่าวก็จะตามล้อมหน้าล้อมหลังกันเยอะแบบนี้แหละครับ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าวันนี้มาสำรวจบรรยากาศเศรษฐกิจท่องเที่ยว
หลังจากเปิดประเทศที่เยาวราชก็มีเงินหมุนเวียนมหาศาล
ก่อนหน้านี้ไม่มีใครเชื่อมั่นว่าจะเปิดประเทศได้
เจ้าตัวก็เคลมนะว่าวันนี้รัฐบาลทำได้และทำให้เห็นแล้วนะครับ
อันนี้ถอดสูตรแล้วเหลือแต่เชิดสีชมพูแล้วนะครับ
ก็ใส่แมสตลอดเวลาในการลงพื้นที่
ระหว่างที่คนกำลังล้อมหน้าล้อมหลังลุงตู่อยู่เนี่ยครับ
แม่คุณมิ้นคุณผู้ชมใครไม่รู้ตะโกนขึ้นกลางวงเลยอะ

นึกว่าจะสู้หรืออยู่ต่อนึกว่าเสียงเชียร์จะมานะฮะ
ยังไงคะ ลุงตู่เมื่อไหร่จะออกสักที อุ้ยตาย
หันควับเลยใครพูดอะทุกคนหันหันไปมองว่าต้นเสียงมาจากไหน
แต่สถานการณ์ก็เรียบร้อยดีไม่ได้เกิดความวุ่นวายไม่ได้มีความชุลมุนเกิดขึ้นก็ มีหลายความเห็นนะฮะเข้าใจเรื่องของการ
ก็จะเป็นแบบนี้มีทั้งรักมีทั้งชอบมีทั้งเชียร์มีทั้งชังก็เราก็ต้องปรับตัว
ก่อนที่เดินทางกลับกลับโดยรถยนต์ส่วนตัวคันนี้แหละครับ
แล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยโดยเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเข้มงวดเลย
นี่นี่พยายามที่จะส่งไม้ส่งมือทักทายกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ไม่ได้ใช้ทีมรอปภปกตินะใช้ทีมรอปภของพัก
ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนมาทำหน้าที่
แล้วก็มีทหารนอกเครื่องแบบคอยอารักษาอยู่ด้วยนะครับ
นี่คือบรรยากาศการเมืองที่ถนนเยาวราช